จากเรื่องของน้องหมาไปดูพี่หลามกันหน่อย
ฉลามเหรอคะ คุณเอาฉลามเนี่ย งูหลามเนี่ยฮะ

คุณจะนั่งกับผมได้ใช่ไหม เอาไปดู พันเลยจ้ะ
มันเป็นพี่หลามยักษ์ไปอยู่ข้างบ้านของพานโรงเขานี่ดูสิฮะ
มาเป็นโอ้โห แต่เขาก็นอนนิ่งนะ
แต่มันก็ตัวใหญ่อะนะสี่เมตรอะนะ
เลื้อยไปนอนขดอยู่ข้างโอ่งน้ำนะฮะ
หลังบ้านพักของพานโรงโรงเรียนพุทธิบรังศรีพิบูลนะฮะ

อุปกรณ์ครบมือไปช่วยกันจับงู
มันก็ไม่ได้ยุ่งยากมันก็นิ่งมันก็คล้อง

คุณรู้ไหมว่ามันเจ็บนะเวลาลากมันกับพื้นแบบนี้
เพราะว่างูเวลามันเคลื่อนที่มันใช้ท้อง
ใช่นักเรียนก็ไปมุงดูด้วยความแบบ
เอ้าคนจับถุงเป็นนักเรียนอีก

ใจกล้ามากนะฮะไม่หวาดกลัวใดเลยครับ
ก็เป็นที่ชื่นชมว่าเออนักเรียนคนนี้ช่วยกู้ภัยได้อย่างแบบมืออาชีพมาก

โอ้โห น้องผู้ หญิงคนนี้สุดยอดเอามีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้ว
ก็นำมาฝากกันนะไม่มีบ้านเลขที่ของพันโลงนะ

เมื่อวานคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยบอกว่ามีสี่ร่าง

เดี๋ยวเจอกันที่สิบหกเนอะ สี่ล่าง สี่